ท่านผู้ชมครับเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ไม่รู้ว่าท่านเคยไปเดินซื้อของที่นั่นกันบ้างหรือเปล่า
หรือว่าพี่ผู้ค้าอยู่ที่นั่นก็ส่งข้อความมาคุยกันได้นะฮะ
ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทางกรทมเองเขาก็มีนโยบายจะจัดระเบียบพื้นที่
ตามนโยบายของคอสชด้วยนะจัดระเบียบเรื่องของทางเท้าหาบเร่แผงลอยจุดต่างพวกนี้
แต่เมื่อคืนเนี่ยทางผู้ค้าเขาได้ข่าวว่าเทศกิจจะมา
เขาก็บอกว่าเอ้าไหนคุยกันแล้วว่าช่วงนี้จะยังไม่รื้อ
ก็บอกว่าเออมันไกลไม่สะดวกเดี๋ยวลูกคงลูกค้าน้อยแต่ช่วงนี้ไหนบอกว่าอาจจะรอ
ให้โควิดสิบเก้าผ่านพ้นก่อนช่วงนี้เขาเปิดอะไรให้ขายได้ก็ขายทำไม

เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

คือเมื่อคืนเนี่ยมันสามทุ่มกว่าแล้วมันเข้าสี่ทุ่มอะไรประมาณนี้แล้วกว่าเทศกงเทศกิจจะมาก็

เอาอย่างนี้คือถ้าจะมาเฝ้าแผงค้าไม่ให้มาถูกลื้ออะไรพวกนี้เนี่ย

ผู้ค้าอยู่ด้านในตลาดแล้วกัน
คืออย่าออกมาข้างนอกเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าออกนอกเคหาสถาน
จะได้ เข้าใจกันตรงนั้นด้วยนะครับ
ส่วนเทศกิจกับทางกรทมหรือว่าเขตคลองเตยเนี่ย
นี่ผมก็กำลังรอฟังคำชี้แจงอยู่เหมือนกันว่าเออเมื่อคืน
เมื่อคืนเนี่ยมีเหตุผลแห่งความจำเป็นอะไรยังไงที่ว่าจะเข้าไปลงไปรื้ออะไรแผงลงแผงลอย
หรือว่าแค่จะเข้าไปจัดระเบียบหรือจะไปดูพื้นที่อะไรอันนี้เขายังไม่ได้ชี้แจงมา
แต่เอาเป็นว่าผู้ค้าเนี่ยที่ตลาดริมคลองหัวลำโพงหรือว่าที่เขาเรียกว่าตลาดลาวคลองเตยเนี่ย
เขาได้ข่าวว่าเทศกิจจะมา นะฮะจะมารื้อตลาดของเขานะครับ ทั้ง
ทั้งที่เมื่อสิบเอ็ดเมษายนนะทางผู้ค้าเขายืนยันว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ยทางกรทมเนี่ย
มาคุยกันแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะชะลอแผนการรื้อย้ายตลาดออกไปก่อนเนื่องจากช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาด
จะได้บรรเทาผลกระทบของคนหาเช้ากินค่ำก็ให้เปิดขายกันไปก่อน
แต่อยู่ดีเอ้าเทศกิจมาเมื่อคืนนี้สี่ทุ่ม จากสำนักงานเขตคลองเตยเอารถมาด้วยอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเข้ามาด้วย
คือลักษณะเหมือนจะมารื้อจริงผู้ค้าเขาเลยออกมาต่อต้านถือป้ายคัดค้านแล้วก็ตะโกงตะโกน
ตายกันหมด ก็จนกระทั่งนู่นนะฮะ
ตึงกันไปถึงตีหนึ่งอะ อืม พอตีหนึ่งทางเจ้าหน้าที่
ได้ไปคุยกับนางปรานีลีฮวดเป็นผู้ค้าในตลาดนะฮะ
คือคนที่อยู่ในคลิปที่ท่านเห็น
ที่นั่งกราบลงกับพื้นเพื่อขอความเห็นใจจากเจ้าหน้าที่
เมื่อคืนนี้นะคือนางปรานีเนี่ยบอกว่าเมื่อคืน
ก็เป็นการต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อที่ทำมาหากินของตัวเอง
เพราะถ้าไม่ทำแบบนั้นไม่รู้ว่าวันนี้จะยังมีที่ให้ขายของหรือเปล่า
แล้วภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละวันเนี่ยมันก็มีมากมาย
ตอนนี้ขายของมากว่าสามสิบปีแล้วที่อยู่ที่นี่เนี่ย
ถ้าเกิดถูกลื้อไปก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ถ้าเรากลัวเคอร์ฟิลล์เราอดตาย

ไม่ต้องคืนเงินเป็นเงินหรืออะไรให้ประชาชน
ให้ประชาชนมีที่ทำมาหากินอย่างน้อย
ตลาดลาวคลองเตยอีกหลายคนนะครับที่บอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เห็นใจด้วยค้าขายที่ตลาดแห่งนี้กันมากว่าสามสิบปีแล้ว
ช่วงนี้ทุกคนเจอวิกฤตเศรษฐกิจกันหมด ถ้าเกิดว่าพวกเขาต้องมาถูกไล่ที่ทำมาหากินเนี่ย
มันก็จะเหมือนการซ้ำเติมไปอีกค่ะนะคือเมื่อคืนเนี่ยฝ่าเคอร์ฟิลล
เขาก็เข้าใจดีว่ามันผิดกฎหมายแต่ว่าช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ตรงนั้นเนี่ย
ถ้าทิ้งแผงค้าทิ้งตลาดไปคิดว่าวันนี้คงไม่ได้ขายของแน่
ก็เลยต้องยอมนะที่จะเสี่ยงในการฝ่าเคอร์ฟิลล์นะครับ
ส่วนพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ให้อันนี้ผู้ค้าตลาดลาวคลองเตยเขาบอกว่า
อันนี้ยอมรับว่ามีที่กรทมมาเจรจามาพูดคุยกันเนี่ย
เขาบอกเขาเตรียมพื้นที่ค้าขายไว้ให้แล้วก็เหมือนกับตลาดอื่นอื่น
ใช่ไหมที่เขาขอเคลียร์พื้นที่ก็เตรียมที่ใหม่ไว้ให้แต่ทางผู้ค้าตลาดลาวคลองเตย
อันนี้ทางมุมของเขานะฮะต้องรอฟังทางกรทมกับเขตคลองเตยด้วยนะครับ
ทางผู้ค้าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าที่ที่กรทมเตรียมไว้ให้เนี่ย
ค่าเช่ามันสูง แล้วเขาไม่มีกำลังที่จะหาเงินมาจ่ายค่าเช่าในแต่ละวันกัน
เครือข่ายหาบเร่แผงลอยบอกว่าอยากให้ภาครัฐแล้วก็ผู้มีอำนาจ
เห็นใจผู้ค้าที่ต้องหาเช้ากินค่ำด้วยการจะปรับภูมิทัศน์กรุงเทพให้ดูสวยงามเนี่ย
อันนี้มันก็ดีจริงแต่จะมีอีกหลายร้อยชีวิตที่ต้องเดือดร้อน

มีแต่จะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้จะต้องปรับภูมิทัศน์เพื่อรองรับคอมเพล็ตในอนาคต
คุณกำลังให้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่เดินสวยโดยที่ไม่ได้สนใจว่ากี่ร้อยชีวิตจะตาย
จะฆ่าตัวตายหรือจะโดนพิษเศรษฐกิจอย่างไรเพื่อรองรับกับคอมเพจในอนาคต
ถามว่าจัดภูมิทัศน์และประชาชนปากแห้งคอแห้งไม่มีจะกิน
ท่านคำนึงตรงนี้ไหมเพราะว่า หลักการปกครองประเทศอะ
มันต้องถือหลักว่าประชาชนต้องอยู่ดีกินดีมีอาชีพให้เขาทำ
ไม่ใช่อดหยากปากแห้งรอเงินเยียวยาจากรัฐ
ยังก็ขอทานพี่ก็ไม่ได้
เดี๋ยวต้องรอฟังการชี้แจงจากทางกรทมแล้วก็เขตคลองเตยอีกทีนะครับ
แต่พรุ่งนี้นายวัชราเพชรทองอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์
จะไปยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรีนะครับอ่า
ผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ธรรมเนียบรัฐบาลให้ทบทวนนโยบาย
การจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยโดยเฉพาะในช่วงภาวะที่ประชาชนเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า
นี่นะฮะ พรุ่งนี้ก็มีประชุมคอรมอก็เลยจะไปยื่นหนังสือวันพรุ่งนี้พอดี นะครับ